ลกที่หล่อเหมือนกันและอารมณ์ดีตลอดมาก

ตอนนี้แหมจะบอกว่าเป็นตลกไม่พอนะ

ล่าสุดเทิร์นโปรแล้วเป็นพิธีกร
รายการยูทูปกำลังมาอยู่เหมือนกันเนี่ย
สวัสดีทุจ้าชำแหละโซเชียลค่ะ

คือเทปที่มันฮือฮาเนี่ยคือการคว้าน้องรักตั๊กบริบูรณ์
มาเปิดใจเรื่องที่ไม่เคยเจอคุณพ่อมาก่อนในชีวิต
ใครจะไปรู้ว่าคุณตั๊กเห็นดูเฮฮาแบบนี้มีชีวิตดราม่าเหมือนกันนะ
ซึ่งพี่บอลเชิญยิ้มเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐ
ว่างานพิธีกรก็ยากเหมือนกันเป็นบทบาทใหม่ค่ะท้าทายเลย
ต้องทำการบ้านหาข้อมูลปรับเปลี่ยนอารมณ์ไปตามแขกรับเชิญ

แขกคนไหนมาแนวทางการก็ต้องปรับโหมดให้นิ่งขึ้นมาหน่อย
พี่บอลก็บอกเลยว่ามีไอดอลนะชีวิตนี้
พี่หนุ่มพี่หนุ่มกัญชัยเป็นไอดอลในงานพิธีกรแนว hard talk ค่ะ
แล้วก็ก่อนหน้านี้เห็นบอกว่าเคยเชิญมาเป็นแขกในรายการแล้วด้วย
แต่ว่าพี่หนุ่มเนี่ยคิวไม่ว่างจริงพยายามแล้วนะ
ซึ่งถ้าได้เจอกันในรายการของตัวเองคงจะสนุกแน่นอนนะคะ
มันก็อยู่ที่แขกด้วยถ้าอันไหนแขกอันไหนที่รู้สึกว่า

เราก็เล่น อย่างไปเจอผู้ใหญ่เอยหรือว่าอะไรเงี้ยที่แบบ ถ้าแหย่เล่นแบบน่ารัก

แนะนำให้เอาเปล่าแบบว่าติดต่อพี่หนุ่มมาเป็นแขกยาก

แต่ว่ามันต้องมีเรื่องนะเชอรี่
เรื่องสักร้อนนะพี่หนุ่มได้เจอกันแน่นอนนะเจอกันแน่

อีกหนึ่งความฝันของพี่บอลที่หลายคนยังไม่รู้นะคะ
นั่นก็คือการผันตัวไปเป็นนายห้างเจ้าของค่ายเพลงแบบจริงจังเลย
เพราะว่าตอนนี้พี่บอลเขาก็เล็งไว้เหมือนกัน
จะปั้นศิลปินเบอร์แรกของค่ายเอาไว้แล้วนะคะ
แต่ว่าจะเป็นใครก็ต้องไปฟังพี่บอลเปิดใจกันอีกสักทีจ้า

คุณเน่งเหม่งจ่ายก็คนสนิทอยู่บ้านพี่บอลนั่นแหละ

พี่บอลนี่ความสามารถจริงนะถือว่าเป็นอีกหนึ่งตลกคุณภาพจริง
คุณผู้ชมคือได้แบบครอบจักรวาลเลย

คุณผู้ชมค่ะเป็นแบบขวัญใจวัยรุ่นเลยช่วงนี้

ไม่ได้คือเราจะไปสมัครเป็นแดนเซอร์ให้พี่บอล